ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถไปนะครับแล้วรถติดไฟแดง
พอรถติดไฟแดงรถเขาถูกชนท้ายมีผู้ชายสองคนนะครับ
ก็ผมสั้นเกลียนลักษณะคล้ายเจ้าหน้าที่แต่จะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ดูคล้ายจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ลงมาคนนึงก็พยายามเจรจา
อีกคนนึงก็ด่าทอหน่อย สุดท้ายเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมไปจบที่โรงพัก
แต่ที่โรงพักก็เหมือนกับพยายามจะช่วยช่วยกันไม่ยอมตรวจวัดแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ด้วย
ไปดูคลิปก่อนนะครับ ถ้าผิดเราก็พูดไปตามผิดนะครับ ตกลงผมผมผิดไหม ผมผิดป่ะพี่ ผมโดนชนตูดผมผิดไหมครับผม
ในคลิปจะเห็นผู้ชายสองคนหัวสั้นเกลียนนะฮะผมสั้นแบบนี้เหมือนเจ้าหน้าที่รัฐนะ
แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่ากำลังสนทนากับคู่กรณีที่จอดรถอยู่
ผู้ชายที่อยู่ติดกระจกข้างรถยนต์เลยเนี่ยก็จะดูพูดวกไปวนมาเหมือนกับคน
เมาหน่อยในธรรมนองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขอให้เข้าใจกันก็แล้วกันอะไรแบบนี้นะครับ
แต่อีกคนนึงเนี่ยเหมือนจะแบบพูดแบบมีอารมณ์ พยายามจะตัดรำคาญแบบว่าเอาไปเจอกันโรงพัก
ให้ประกันมาเคลียร์ก็จบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สุดท้ายทั้งหมดก็เลยไปโรงพักนะฮะ
เพราะว่าฝ่ายที่ถูกชนท้ายเขาก็ต้องการไปเคลียร์แบบที่มีคนกลางมีเจ้าหน้าที่ดูให้
เขาก็โพสต์คลิปบอกว่าหัวเกลียนกำลังพลสังกัดไหนหรือเปล่าตรวจสอบด้วยครับ
รอคำชี้แจงเรื่องที่เกิดร้อยเวรกระทุ่มแบนกับร้อยเวรโพแก้วเป็นพยานให้ผมได้ครับ
รถผมถูกชนท้ายขณะติดไฟแดงไม่เป็นไรแต่ผมสงสัยว่าพี่ตำรวจเขาเห็นอยู่ว่ามันเมา
แต่ทำไมไม่จับเป่าแอลกอฮอล์
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับนายศักดิ์ชายเอี่ยมภาษี
อายุสี่สิบสามปีที่เป็นเจ้าของโพสต์นะคะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวาน
บนถนนเพชรเกษมค่ะเอ่อรถยนต์ของเขาเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่
ปรากฏว่าพอลงไปเห็นว่าคู่กรณีผมเกลียนเขาก็คล้ายว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
แล้วก็อะเรียกประกันมาแต่คู่กรณีบอกว่า ยอมความเถอะไม่ต้องเอาเรื่อง
รถของผมคันเป็นล้านผมยังไม่ว่าอะไรเลยอะไรแบบนี้เขาก็เลยไม่ยอม
คู่กรณีพูดจาหยาบใส่เลยนะคะเหมือนว่าจะเดินมาหาเรื่องด้วย
ตัวเองก็เลยรีบวิ่งไปขึ้นรถหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้
คู่กรณีพยายามจะไกล่เกลี่ยว่ายอมความเถอะสุดท้ายได้ข้อสรุปว่า
ไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักสพโพแก้วพอตำรวจมาถึง
ไม่ได้มาคุยกับเขาก่อนแต่ไปคุยกับคู่กรณีก่อน
ตอนนั้นไม่รู้ว่าคุยอะไรกันจากนั้นตำรวจสพโพแก้วก็เดินมาหา
มาบอกว่ายอมความกันเถอะไม่ต้องเอาเรื่อง
เขาก็ยอมรับว่าไม่พอใจกับการทำงานของตำรวจ
เพราะถ้าจะให้ยอมความเรื่องรถชนอย่างน้อยก็ควรจะตรวจวัดแอลกอฮอล
จากคนที่มาชนเขาก่อนแต่ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
กลับบอกแค่ว่ายอมความเถอะยอมความเถอะ
ผมผมก็ยกมือไหว้ตอบเขาแต่สิ่งแรกที่ผมได้ได้สัมผัสก็คือกลิ่นเหล้าที่มันสวนออกมาเขาเมาเขาเริ่มแบบฟึดฟัดว่าเหมือนเขาพยายามเข้ามาไก่เกลี่ยว่า
เรื่องแค่นี้มันเป็นอุบัติเหตุ
เออแบบเหมือนกับว่ามันผิดพลาดกันได้

ซึ่งรถผมเนี่ยคันละเป็นล้านนะ
เนี่ยของพี่อะพังแค่เนี้ยคงไม่เท่าไหร่หรอก
ของเขาคันเราเป็นล้านก่อนที่จะถ่ายคลิปเนี่ย
ด่าพ่อล่อแม่ผมด้วยนะปรากฏว่าพอร้อยเวรโพแก้วมา
ไม่รู้ไปคุยอะไรกับทางโน้นแต่พอกลับมาถึงผมอะ
เขามาพูดในเชิงจำนองว่าขอให้ยอมฟาร์มไก่เกลี่ย
ยอมกันได้ไหมเอออย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันเลยอะไร
ได้เจอเรื่องแบบนี้ที่ตำรวจกลับมาไก่เกลียดช่วยทางนู้น
ผมเลยน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมพี่ตำรวจเป็นอย่างนี้อะ
อืมนายศักดิ์ชายเจ้าของโพสต์ก็เลยบอกว่า

แต่ติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ ก็เดี๋ยวรอฟังในมุมของเจ้าหน้าที่เขาด้วยกันแล้วกัน